สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเองครับวันนี้บรรยากาศดีมากจริงๆครับโอ้โหลมเย็นผมอยู่ที่ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลี
จังหวัดนครนายกนั่นเองครับ ได้ข่าวมานะครับว่าที่นี่เนี่ยมีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์มาก และมีพื้นที่ชุ่มน้ำที่ต้องบอกเลยว่าดีเลิศประเสริฐศรีจริงๆฮะแต่ว่าที่นี่จะมีอะไรให้ผมดูบ้าง ตามมาเลยครับ
นี้ครับจริงๆแล้วเขามีความสำคัญต่อชุมชนหรือมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในพื้นที่นี้อย่างไรบ้างฮะ เป็นแหล่งอาหารของชุมชนครับแล้วก็เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ซึ่งซึ่งซึ่งก็มีชาวบ้านเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะควายเนี่ยก็ ประมาณห้าหกร้อยกว่าตัวหกร้อยกว่าตัวเป็น ครับสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่
เดี๋ยวผมต้องขอไปหาไกด์ชุมชนก่อนได้ไหมครับได้ครับขอขอบคุณท่านนายกมากนะครับขอบคุณครับ
และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับไกด์ชุมชนแล้วครับ ท่านกำนันประทีปบุญเทียนสวัสดีครับ ท่านครับวันนี้ที่แรกที่เราจะไปเที่ยวคือที่ไหนดีฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูหน่อยสิ ผิดข้างข้างนี้เออ โอ้โห เขาสวยมากเขาไม่มีงอเลย
แบบเป็นรูปเป็นทรงแบบนี้เลยฮะ แน่สวยมากจริงครับ
ไปเดินทุ่งหญ้าดูควายกันมาแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปดูวิถีชีวิตริมน้ำของชาวตำบลท่าเรือกันบ้าง
วิถีชุมชนเนี่ย ก็จะใช้ประโยชน์จากลำน้ำเนี่ย เป็นประมงท้องถิ่นประมงพื้นบ้านเนี่ย ครับ
ใช้เรือเรือประเภทนี้นะฮะหาปลาเช่นดักข่าย แล้วช่วงที่น้ำมันเยอะๆนี่คือเขาหาปลาข้างหน้าบ้านได้เลยป่ะครับ

และนี่ก็คือปลาที่เขายกยอได้ครับท่านกำนันครับมีปลาอะไรบ้างครับ
ปลาชะโด ส่วนใหญ่ก็เอาไป ทำเค็มนะครับ ปลาชะโดเขาไปทำอะไรกินฮะ
ใส่เกลือตากแดดแล้วอีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้เขาเรียกว่าปลาตะกับพื้นบ้านเขาเรียกปลาตะกับ
คล้ายปลาหมอเลยนะฮะ จ้ะ อันนี้คือปลาปลาฉลาด โอ้เป็นตัวแบนๆแบบนี้
ใช่ เอาไปตากแล้วก็ย่าง ย่างเก็บไว้ได้นาน สวยมากเลยฮะ โอ้โหวันนี้ต้องบอกเลยว่าสนุกมากจริงๆครับ
ที่ได้มาเที่ยวที่ตำบลท่าเรือที่จังหวัดนครนายกแห่งนี้ แต่ถ้าใครอยากจะเที่ยวแบบนี้
ท่านกำนันครับแนะนำหน่อยครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับทาง
องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือจะมีทีมงานนำเที่ยว
แล้วก็ให้ความรู้ต่างๆในพื้นที่ชุ่มน้ำของตำบลท่าเรือเรา อ่า
วันนี้ขอขอบคุณท่านกำนันมากนะครับ ขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องบอกเลยว่าต้องมาให้ได้ที่ตำบลท่าเรือจังหวัดนครนายก
สำหรับวันนี้ผมจูด้งและสะบัดทั่วไทยต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ